ยะถาปะเดปะหาปะดาปะเดปะเดนตะสาคะดังเอวะเมวะอตา
ตานังปาตานังอุปกัปปะตะ อัสตังปาทะตังตมะหังคะปะเมวะ
สมัยสันตาสัพเพ ปเดนตสังกปาจันทามณีจตะระโส ยะถา โอ้โห พุทธศาสนิกชนอย่างดอมพอ ฟังแล้วเป็นยังไงคือทำซับ เออ ฮะ
ขึ้นมาไม่ถูกเลยอะ จะทำซับขึ้นมาแล้วแบบอะไรนะ อะไรนะใช่ เออ นี่แหละใช่ เออ พยายามฟังอยู่เดี๋ยวกันนะ ปะเดอะไรปะเด ปะเด กระตำกระปะอะไรนะ อ่าแล้วท้ายท้ายท้ายเอ่อท้ายท้ายท่อนจะมีเหินเหินหน่อย เออเหินหน่อย เหิน ด้วยนะ ใช่ใช่ นี่แหละค่ะคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมโอ้ยตำรวจเจอเอง
แล้วตำรวจอะไรล่ะรองสารวัตรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองชนบุรีค่ะ
แหมจะใส่บาทตอนเช้าแล้วพอพระท่านกรวดน้ำ
พอท่องบทสวดกรวดน้ำอุ๊ยฟังแล้วแปลก

ที่ตลาด สุภเริกค่ะอยู่ที่ศรีราชาชนบุรีนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยรองสารวัตรก็เจอพระที่พูดสำเนียงไม่ชัดแบบนี้
แล้วก็สวดมนต์แปลกเดินบินทบาทอยู่หลายรูปเลย
ก็เลยรายงานเรื่องนี้ไปถึงผู้กำกับการ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองชนบุรีค่ะ
นำกำลังชุดสืบมาตรวจสอบจนรู้ว่าอ๋อ
มีคนกัมพูชาแต่งกายคล้ายพระ
ระเวนบินทบาทแบบนี้เรียรายเงินชาวบ้าน
แล้วช่วงสายเมื่อวานนี้เนี่ยชุดสืบก็นำกำลังขึ้นไปบนเขาแห่งหนึ่งเลยฮะ
เพราะพบว่าอาจจะเป็นแหมไม่อยากใช้คำว่ากบดานเลย
เป็นแหล่งจำวัดของชาวกัมพูชาที่แต่งกายเลียนแบบพระ

เรื่องต้นเนี่ยไม่ได้เจอสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระ

จะเจอไหมพวกนี้เจออะไรบ้าง
ดูดวงป่ะเนี่ย นี่ดูดวงป่ะเนี่ยมี ไพ่อะ โอ้โ ห
มีไพ่และเงินเงินสดจำนวนหนึ่ง
มีกระท่อมหลายหลังครับข้างในในกระท่อมเนี่ยก็มี
ผ้าจีวอนแขวนไว้หลายผืนเลย ข้าวของเครื่องใช้ก็หลายรายการ
ก็เลยตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานครับต่อมา ตำรวจไปคุมตัวชาวกัมพูชาที่ ค่ะ
ห่มจีวรได้สี่คนขณะซ่อนตัวอยู่ในป่าก็เลยคุมตัวมาให้เจ้าอาวาสวัดในพื้นที่เนี่ย
จับศึกซะเลย ผ้าเหลืองนี่ไม่ต้องใส่แล้วสอบสวนก็อ้างว่าพวกเขาอืม ค่ะ
ลอบเข้ามาไทยมาบวชพระเนี่ยหลายปีแล้ว อุ๊ยแสดงว่าคือบางคนคือพูดชัด
ท่องบทสวดชัดมากจนไม่เป็นที่สังเกต พูดไทยชัดท่องบทสวดได้
สวดไม่เป็นจริงก็เลยโดนจับได้ครับเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหา
แล้วก็ผลักดันกลับประเทศครับ ค่ะ